มามาจากเบรกนี้จะชวนคุณผู้ชมนะคะมาเผาทะเลเผาชายหาดเอากันให้วอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใจเย็นนะจ๊ะไม่ได้พูดถึงซีฟู้ดกุ้งเผา
ชุดว่ายน้ำไปเลยจ้ะแม่เออ
บอกเลยว่าไฟลุกจริงนะคะเราคัดมาแล้ว
เตรียมเลยจ้ะเตรียมน้ำไว้ด้วยเอาไว้รู้ไหมเอาไว้ดับไฟจ้า

รสชีวิต
เตรียมไฟลุด้วยกับรอบแข่งขัน

เป็นยังไงล่ะคุณพลอยโอ้โห บอกว่าอู้ว้าว นะคะ แต่ละคนนะคุณผู้ชม ไฟไหม้หาดไปแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเดินสับสุดจริงสุดอะไรจริงสับจนริมชายหาดของโรงแรมดุสิทธานี
หัวหินลุกเป็นไฟเลยค่ะและเห็นไหมคะว่ารูปร่างสัดส่วน
ผู้เข้าประกวดแต่ละคนโอ้โห ดูสิมันเผ็ดสุดยอดไปเลยจ้า
บดบดบดสับทั้งอกทั้งเอวทั้งสะโพก
มาพร้อมกับเน่จริตการเดินนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะน้อง
น้องยังบอกอีกด้วยนะคะว่างานนี้หนูเตรียมตัวมาดีที่สุด
แม้จะหวั่นใจบ้างแต่ก็สับสู้ตายค่ะพี่ค่ะ
มันคือโชว์ที่ใหญ่ที่สุดครั้งแรกนะคะของพวกเราปี สองพันยี่สิบสอง นี้

มันจะต้องม่วนต่ออ้านมันต้องม่วนแบบเออมันม่วนขนาดอะแม่
เพราะฉะนั้นคือเราพกความสนุกมาเต็มที่มาก

เผาไหมคะ น่าจะมีตายมาหลายศพค่ะ อืม
เผาทะเลของจริงอีกหนึ่งความปังหลังจากที่คนโชว์เสร็จนะคะ
รอบชุดว่ายน้ำมันก็วิ่งลงทะเลไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตำนานบทใหม่มาก
สาวงามกับชุดว่ายน้ำสวยกับน้ำทะเลแบบนี้
หวังว่าคุณผู้ชมอาจจะสดชื่นยามบ่ายนะคะ

โอ้โหดูกันตาแฉะไปเลยค่ะพี่พลอยค่ะ
แต่ละคนสวยสับไม่หลับในเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ